โดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ดูแล สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าน วิญญาณน้อง
ฟิล์มสิต้องช่วยน้องมีชีวิตรอดดิความจริงอะ
เจ้าป่าเจ้าเขาคือใครรู้ไหม
เดี๋ยวคุยเรื่องยานฤาษีต่อ ฤาษีอยู่ในป่านะพี่
ฤาษีมันใช้เบอร์โทรศัพท์ได้ไงวะ อ๋ออันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เขามารถอะไรพี่เขาหอกมาไหม ไม่ไม่ไม่เขาขี่รถกระบะ เขาขี่เสือมา
อ๋อไม่ใช่ ขับเองด้วย ขับ นะคะ ขับเองด้วย ฤาษีแม่งยุคนี้สุดยอดเลยว่ะ
ในในตำนานอะฤาษีนี่คือเก่งเรื่องสมุนไพรไม่เหรอ ใช่
ก็อาจจะใช่นะเพราะว่าเราเราก็ไม่เคย แต่ฤาษียุค ห้าจี เนี่ย
เขาจะกินแต่ผลไม้ใช่ไหมให้ตามตำราใช่ไหม ครับผม
ใครจะติดต่อฤาษีได้นะครับ เขาชื่อฤาษีฤาษีอะไร
เนี่ยพ่อปู่ฤาษีเนี่ย มีโชติ มณีโชติ

เฮงรวยฤาษีเอ้ยตอนนี้ทุกคนตอนนี้

ไม่รู้ว่า หมายจะตกถึงใครใช่ไหม
บริเวณนี้นะ แต่ถ้าผมไม่ไหลแสดงว่าน้องไม่อยู่นะ
ผมขออนุญาตนะ นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้พี่เพราะว่า ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เมื่อกี้ผมไปบ้านลุงพลมา ผมก็ไม่เกิดอาการต่อต้านพี่บีมเอา
ถ้า ถ้าแม่กับพี่ดูผมในทีวีอะถ้าหมอปลาไปตรงไหนได้น้ำตาไหลน้ำมูกออกหาว
แสดงว่า กำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิต แต่ผมภาวนาก่อนที่จะมานี่แล้วว่าบอกบอก บอกพี่ ชายจับนู่นเลย
ถ้าผมจะสัมผัสเฉพาะดวงวิญญาณของน้องชมพู่
ผมไม่สัมผัสนะผมขอเลยนะว่าผมขอแค่น้องชมพู่
น้องไม่อยู่ด้วย อยากจะบอกว่าเด็กสามขวบอะ ไม่มีใครหรอก
เอาวิญญาณน้องไปได้เชื่อผมเถอะ นะ ไม่มีใครทำไสยศาสตร์ได้
ทำไมอะคะ คือเด็กบริบริสุทธิ์ และที่สำคัญ ไม่มีหมอคนไหนทำไสยศาสตร์ได้
เขาหลอกกันทั้งนั้นแหละ ไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องมโนเป็นเรื่องหลอกลวงคนพี่
หลอกลวงคนที่มีความทุกข์ไง ส่วนมากคนที่ไปหาหมอเนี่ยคือคนที่มีความทุกข์ไง
ถ้าคนที่มีความสุขไม่ ไปหาอยู่แล้ว พวกนี้มันก็จะซ้ำไง มัน ก็จะทัก นู่นทักนี่ พี่ ชัยจับจับนี่ปะอืมให้พี่ ชัย จับนู่น เดี๋ยวพี่จับ
เพื่อให้เรามาประกอบพิธีกรรมต่อ เพื่อเอาเงินไงผมดูแลเห็นมาหลายคนว่าน้องกำลังโดน
คนนั้นกักกันที่สำคัญที่สุดทุเรศไหม น้องโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ดูแล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านกับวิญญาณน้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยน้องมีชีวิตรอดดิ
อ่าจริงไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือผู้ให้ เขาจะเอาวิญญาณน้องหับ อืมอืม อืมอืมอืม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
จริงป่ะหรือไอ้กับพี่ติจะไปอยู่ ไม่ครับ ไม่อยู่อะ แล้วที่เรียกแล้วที่เขาเรียกว่าภูมิเจ้าป่าเจ้าเขาอะค่ะ มันเป็นความเชื่อพี่ ความจริงอะเจ้าป่าเจ้าเขาคือใคร
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวพี่ต่อเข้าใจไหมแม่ คือพี่กับแม่ฟังผมนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่มาทำลายมนุษย์ จะไม่มาเอาชีวิตมนุษย์เด็ดขาด
แน่นอนแน่นอน เพราะเขาศักดิ์สิทธิ์เขาคือหลุดพ้นแล้วอะ
แต่วันนี้เรากำลังอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิดๆไง ว่าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไป อืม
จะเอาไปทำบ้าบอคอแตกอะไร มีแต่ถ้าช่วยเหลือน้องได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยเหลือน้อง พี่เข้าใจมาก และเชื่อผมเถอะ ค่ะ
ไม่มีใครหรอกสามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวน้องวิญญาณน้องชมพู่ได้
เพราะน้องแค่สามขวบน้องยังมีศีลนะครับ คือเด็กศีลบริสุทธิ์กว่าพวกเรานะ อืม
อย่างพวกเราอะยังไม่บริสุทธิ์แล้ว จริงไหม อย่างผมนี่ยิ่งไม่บริสุทธิ์เลย
ปากดีไง อะผมขอเดินรอบๆขออนุญาตเดินรอบๆบริเวณนะ
หากันกระจายเลยครับหน้ากระดาน ใช่ ปูพรมขึ้นไป แต่ไม่เจอผมขอดูเลยเดี๋ยวผมจะกลับไปเลี้ยงมั่งตรงนี้งานหายาก
จะเลี้ยงหนูแล้ว ไม่ใช่ไปรับคนนี้ก็ได้ เฮ้ยมันยกมือไหว้ว่ะพี่ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ที่สั่ง เดี๋ยวเขา

ไปไหนเลย ไอ้ที่แตะเขาเลย

ที่บอกปลาแล้วไงว่าเขา อ๋อลูกน้องกับพูดอย่างนี้ด้วย
เพิ่งได้ตอนงานศพ หน้าเหมือนลุงพลเป๊ะเลย

ขออนุญาตก่อนนะแต่อย่าแต่แต่ไม่ต้องขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นกันเยอะนะ
ไม่เข้าไม่ไม่ทัน